ท่านผู้ชมครับมีคนงานคนหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดระยองเขาอยู่แคมป์คนงานก่อสร้างเพิ่งมาทำงานได้วันเดียวนะ
ค่ะ เมื่อสามเดือนก่อน แล้วหายไปเลยเขาหายไปเลยนะฮะ
ญาติพี่น้องมาตามหาที่แคมป์ถามคนที่แคมป์
ไม่มีใครพูดไม่มีใครบอกอะไร อืมทุกคนไม่กล้าพูด
สุดท้ายเนี่ยวันนี้เนี่ยไปเจอศพเขา ไปเจอศพเขาเพราะว่าเย็นวันนี้นะ อืม
เมื่อวานนี้นะฮะเย็นเมื่อวานนี้ที่สพวังจันทร์จังหวัดระยอง
มีคนงานในแคมป์คนหนึ่งไปหาตำรวจ
ไปกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุแปดขวบคงพาไปด้วยกันหรือยังไร
คนที่ไปแจ้งความเนี่ยเขาชื่อประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อซีไปบอกกับตำรวจว่า
เสื้อเหลืองเนี่ยฮะชื่อคุณประเสริฐไปแจ้งตำรวจว่าถูก
คนงานในแคมป์ชื่อบุญยฤทธิ์คำมูลคุณอายุยี่สิบหกปี
ทำร้ายร่างกายเขานี่ฮะเขาบอกถูกทำร้ายบ่อยมาก
จนเขาทนไม่ไหวแล้ว แต่เด็กชายวัยแปดขวบที่มาด้วยเนี่ย
คือระหว่างที่ตำรวจเขาซักข้อมูลถามไปถามมาเด็กชายคนนี้บอกว่า
นี่บุญยฤทธิ์เนี่ยเขาเคยฆ่าคนตายด้วยนะ อืม
แล้วเอาศพไปทิ้งหมกคลองเอาไว้ เออ เด็กพูดอะเด็กแปดขวบอะ
ตำรวจก็เอ๊ะ เดี๋ยวไปตรวจซะหน่อยสิ คลองตรงไหนน้อง
ก็ไปตรวจสอบนะฮะ คลองนี่คลองยุบชงโค ริมถนน
หมายเลขสามสี่สี่หมู่สามตะบนวังจันทร์ แล้วก็มาค้นหาดูในคลอง
ชุดสืบสวนกู้ภัยก็มาอะไรก็มาดูแล้วคลองมันแบบเป็นคลองตันตัน
มียากขึ้นปกคลุมนะฮะน้ำไม่ได้ไหลผ่านไปไหน
แต่พอลงไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอถุงดำนะมีถุงดำทิ้งอยู่
หมกอยู่ที่คลอง แล้วพอกู้ภัยเอาถุงขึ้นมาเปิดดู
ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเจอโครงกระดูกมนุษย์นะฮะ
เนี่ยเจอจริงจริงอะ ที่น้องแปดขวบบอกนี่บุญยฤทธิ์เนี่ย
ที่ว่าเขามาแจ้งความว่าชอบทำร้ายคนงานในแคมป์เนี่ย
เขาเคยฆ่าคนตายด้วยนะแล้วเอาศพมาหมกคลอง อืม
ดูสิเรียงเป็นตัวคนเลยเห็นไหม นี่ฮะ อืม
แขนขากระดงกระดูกกระโหลกศีรษะมีหมด
มีกางเกงยีนขาสั้นด้วยนะฮะที่โครงกระดูกตรงนี้
กางเกงชั้นในแบบบ็อกเซอร์ด้วยนาฬิกาอีกหนึ่งเรือน
แต่ไม่มีหลักฐานพวกเอกสงค์เอกสารว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตามขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวต้องส่งโครงกระดูกนี้
ไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน โดยเฉพาะเรื่องของ ดี เอ็น เอ เกี่ยวกับอัตลักษณ์บุคคล
แต่เด็กชายวัยแปดขวบบอกว่าคนนั้นเนี่ยที่เขาหายไปเนี่ยเขาอยู่ที่นี่
โอ้โหไม่น่าเชื่อเห็นไหมฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยชนะสูตรเนี่ยนะฮะพบว่าโครงกระดูกนี้เป็นผู้ชายนะครับ
ที่หัวกระโหลกมีรอยยุบคล้ายถูกทุบด้วยของแข็ง
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่อย่างไร
แต่ถ้าคนตายธรรมดาทั่วไปมันคงไม่อยู่ในถุงดำมั้งคุณเขียนมาสอน
ใช่ไหมฮะนี่มันอยู่ในถุงดำแล้วทิ้งอยู่ที่คลองนะครับ
ชาวบ้านที่มีที่ดินมีบ้านอยู่แถวนี้นะฮะ
จุดที่เจอโครงกระดูกเนี่ยบอกว่าในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานะ
ได้กลิ่นเหม็นเน่าเป็นประจำเลย แต่ไม่แน่ใจว่ามันคือกลิ่นอะไร
อาจจะเป็นซากสุนัขก็ได้ หรืออะไรยังไงก็ได้
ไม่เคยเดินมาดูกันด้วยได้แต่กลิ่นจนกระทั่งวันนี้มีตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็มาดูกันถึงเอ้านี่เจอโครงกระดูกมนุษย์นี่
แต่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาบอกว่า เขาก็เล่าเล่าต่อกันมานะ
เคยเห็นผู้ชายสองคนลักษณะชายชะกันมาที่จุดตรงนี้
มารอบแรกช่วงเดือนเมษายน ผ่านไปจากนั้นไม่กี่วัน
มากันอีกรอบนึงมากันสี่คนแต่ไม่รู้ว่ามาทำอะไรตรงคลองตรงนี้นะฮะ
ผมฟังเขาเล่านะเขาบอกว่า รอบแรกอะเขามาสองคนก่อนแล้ว รอบที่สองอะเขามา เขี่ยศพให้ลงน้ำอะ
คือมาสี่คนรอบหลัง แล้วเด็กก็สันนิษฐานว่าแต่เขา
ก็จำไม่ได้ว่าเดือนประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือน เดือน
เดือนอะไรเดือนมีนาครับ ประมาณเมษา
ทีนี้ตำรวจก็ต้องขยายผลต่อนะครับไปที่แคมป์คนงานก่อสร้างนะฮะ
ที่ความจริงแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยมีคนงานมาแจ้งความเพื่อนคนงานด้วยกันที่ชื่อบุญยฤทธิ์
คำมูลคุณที่ชอบทำร้ายเขา ค่ะ
แคมป์ตรงนี้นะฮะ อยู่ห่างจากจุดเจอโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยสองกิโลเมตร
คนงานก่อสร้างในพื้นที่บอกว่า ถ้าเกิดจะถามว่าคนงานคนนั้นคือใครเนี่ย
ที่เจอเป็นกระดูกแล้วเนี่ยน่าจะชื่อในนิว
ซึ่งคนงานที่แคมป์เขาบอกเขาก็รู้ว่าแค่ชื่อในนิว
เพราะว่าในนิวเนี่ยมาทำงานเมื่อช่วงเดือนเมษายนมาทำงานวันเดียวฮะ
คือวันแรกมาถึงเนี่ยเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้าสังสรรค์กันในแคมป์
แล้วมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับนายบุญยฤทธิ์นี่แหละ
กับคนงานอีกสองคนที่ชื่อในดอนกับในปุ๊ จากนั้นในนิวเนี่ย
คนงานในแคมป์บอกเขาเห็นกันหมด ถูกนายบุญยฤทธิ์ตีด้วยไม้หน้าสาม
เข้าไทยทอยจนเสียชีวิต แล้วนายบุญยฤทธิ์กับนายดอนและนายปุ๊
ก็เอาศพในนิวไปทิ้งคลอง ทุกคนรู้กันหมด
แต่นายบุญยฤทธิ์ข่มขู่คนงานในแคมป์บอกใครแจ้งตำรวจนะ
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย จะฆ่าให้ตายตามกันไป
เขาก็กลัวกันหมดนะฮะไม่มีใครกล้ายุ่งนะ
หลังจากนั้นเนี่ยในนิวมาทำงานวันเดียวแล้วหายไปเลยนะ
มีคนมาตามหาในนิวอาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องอะไรก็แล้วแต่
แต่ก็ไม่มีใครกล้าบอก ไม่มีใครกล้าบอก ค่ะ
เขาก็ยังตามหากันอยู่ว่านิวเนี่ยหายไปไหนนะฮะ
นายบุญยฤทธิ์เองก็ขู่ทุกวันนะขู่ทุกวัน
จนกระทั่งล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ที่ชอบขู่คนงาน
หรือว่าชอบทำร้ายเขาต่างนานามีคนงานคนหนึ่งไปแจ้งความ
แล้วมีเด็กชายวัยแปดขวบอาจจะเป็นลูกเป็นหลานอะไรของเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไปด้วย น้องเขาก็เลยบอกตำรวจ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะ
ค่ะก็เด็กอะเนอะแต่แปลว่าเด็กก็รู้เรื่องนะ

เขาบอกในแคมป์ทุกคนรู้หมดแต่ถูกขู่อย่าไปบอกนะบอกฆ่าให้ตายเลยนะ

ก็อาจจะเห็นว่าผู้ใหญ่คนนี้มาแจ้งความเรื่องนายบุญยฤทธ
ก็อาจจะบอกอ๋อบุญยฤทธิ์นี่เขาเคยฆ่าคนตายแล้วเอาศพไปทิ้งคลองด้วยนะฮะตำรวจ
เนี่ยคิดว่าปิดมิตรแล้วใช่ไหมผ่านมาสามเดือนจะไม่เจอศพใช่ไหม

แต่ตอนนี้นะฮะตำรวจบอกว่าก็ต้องไปหาตัวนายบุญยฤทธิ์กับนายดอนและนายปุ๊ก่อน

ที่ถูกคนงานเขากล่าวหาพาดพิงถึงเหมือนไหวตัวทันหรือยังไร

ไปแล้ว หนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว

ก็ต้องตามตัวต่อนะฮะส่วนญาติของนิวนะ ที่แคมป์คนงานที่ระยอง
ถ้าคิดว่าเป็นนิวจริงที่หายไปเนี่ยสองสามเดือนแล้วเนี่ย
ยังไงไปหาตำรวจได้นะครับที่จังหวัดระยองนะครับ